คุณผู้ชมครับสำนักงานอายการสูงสุด
แถลงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งท่านยังบอกว่ายังมีอีกหลายประเด็นเลยนะ
ยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่ม
กำหนดกรอบระยะเวลาให้สิบห้าวัน สิบห้าวัน
แล้วสำนักงานอายการสูงสุดยังออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่า
หากผู้เสียหายไปยื่นฟ้องต่อสารเอง
อายการจะไม่สามารถฟ้องคดีได้นั้นไม่เป็นความจริงฮะ
นี่คือนายประยุทธ์เพชรคุณครับ
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดท่านแถลงความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมระบุว่า
หลังจากพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการ
จังหวัดนนทบุรีเพื่อพิจารณาเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ขณะนี้อธิบดีอายการภาคหนึ่งได้ตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาสำนวน
ซึ่งคณะทำงานเห็นว่ามีประเด็นสำคัญที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติม
หลายประเด็น โดยไม่สามารถเปิดเผยได้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนจึงมีหนังสือให้พนักงานสอบสวน
สอบสวนเพิ่มเติมให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
ส่วนคณะทำงานและอธิบดีอายการภาคหนึ่งจะมีคำสั่งคดีอย่างไร
สำนักงานอายการสูงสุดจะเป็นผู้แถลง
ส่วนกรณีที่บางคนให้ข่าวบอกว่าหากผู้เสียหายฟ้องคดีนี้ต่อสารแล้ว
พนักงานอายการจะไม่สามารถฟ้องคดีนี้ได้อีก
โดยอ้างถึงระเบียบสำนักงานอายการสูงสุดว่าด้วย
การดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น
นายประยุทธ์ชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้อง
เพราะว่าระเบียบดังกล่าวไม่ใช้บังคับกับคดีอาญา
และไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายที่บรรยัติไว้ในประมวลกฎหมาย
วิธีพิจารณาความอาญาอีกด้วยฟังท่านอธิบายฮะ
ความเห็นของบุคคลดังกล่าวนั้น

ทั้งระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดและข้อกฎหมายนะครับ
เฉพาะความผิดส่วนตัวหรือความผิดที่ยอมความได้
ถ้าหากผู้เสียหายไปฟ้องคดีเอง
พนักงานอายการจะสั่งยุติคดีนั้นทันที
เช่นหมินประมาทนะครับไม่ใช่อาญาแผ่นดิน
เป็นเรื่องระหว่าง ตัวผู้เสียหายกับคู่กรณี
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าผู้เสียหายไปฟ้องเองนะครับ
จะตัดสิทธิอัยการจึงไม่เป็นความจริง
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.
เขาไปแจ้งความพันธบทโทพัชตะวงประนุษย์
รองผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบสกับพวกในข้อหา
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ท่านคงได้ยินมาตรานี้บ่อยนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนี่แหละฮะ
และเป็นพนักงานสอบสวนกระทำการ หรือไม่กระทำการใด
ในตำแหน่งอันเป็นการมิชอบอันนี้มาตราสองร้อย
โดยการแจ้งความนี้เกิดจากพนักงานสอบสวนสนพหลโยธินสนประชาชื่น
ออกหมายเรียกนายอัจฉริยะในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
และดูหมินด้วยการโฆษณาโดยมีพลตำรวจตรีอัตภพลอนุสิทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเป็นผู้สั่งการ
จนได้รับหมายเรียกสี่หมายจากทั้งหมดสามโรงพักนะครับ
แบ่งเป็นสนพหลโยธินสองหมายสนประชาชื่นหนึ่งหมายและสนโคครามหนึ่งหมาย
ซึ่งทนายเดชากิติวิทยานันต์แจ้งความเอาไว้ฮะ
ผมถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งผมให้รับโทษทางอาญา
โดยผู้กล่าวหาเนี่ย สามหมายเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน
แต่ส่วนอีกหมายนึงเป็นของทนายเดชา
ซึ่งอันนี้เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการที่จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยสิบโมง ก็จะไปที่สน.พหลโยธินสองหมาย
แล้วก็เสร็จจากสนพหลโยธินก็จะไปที่สนประชาชื่น
เพื่อไม่ให้น้องร้อยเวรนะครับเขาอึดอัดไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจ
ก็เลยไปมอบตัวให้ดีกว่านะครับเพื่อเพื่อให้น้องๆเนี่ยจะได้สบายใจด้วย